พาลงใต้ไปท่องเที่ยวกันหน่อยนะคะที่จังหวัดพังงาค่ะ
ตอนนี้เปิดแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ชื่อว่าทานมรกฏ
แสดงว่าน้ำจะต้องมีสีเขียวแน่นอนเลยนะคะ
เป็นคลองนาย่อนนะคะเป็นจุดล่องแพรไม้ไผ่
ชมธรรมชาติแบบนี้ โอ้สวยจังเลยอะ
สวยมากทานมรกฏเห็นไหมคะสีเขียวเหมือนมรกฏเลย
ชาวบ้านก็นำนักท่องเที่ยวล่องแพรไม้ไผ่
ไปตามสายน้ำของทานมรกฏหรือว่าคลองนางย่อน
ในตำบลคุระอำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงาค่ะ
ซึ่งเป็นคลองที่ทอดยาวตามธรรมชาติ
สระน้ำนี่มีสีเขียวตลอดเส้นทางเลยนะคะ
และมีหินสีสันสวยงามอยู่ใต้น้ำด้วย
นายสมศักดิ์ยวนยีสมชัยยวนยีนะคะ
เป็นประธานชมรมช่างภาพบอกว่าชาวบ้านรวมตัวจัดกิจกรรมล่องแพไม้ไผ่คลองนางย่อน
โปรโมทแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของอำเภอคุระบุรีค่ะ
ด้วยการสร้างกิจกรรมล่องแพรไม้ไผ่ในลำคลองนี้
วิถีชีวิตของผู้คนที่อาศัยอยู่ริมคลอง
รวมทั้งได้ชมผืนป่าอันอุดมสมบูรณ์ด้วยค่ะ
นอกจากนี้สร้างรายได้ให้กับชาวสวนยางพาราที่ตอนนี้ราคายางค่อนข้างตกต่ำนะคะ
อีกทั้งยังเป็นการสร้างจิตสำนึกให้ลูกหลานรู้จักรักน้ำรักป่าด้วย

อ่าก็เป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งอาชีพเสริมของชาวบ้านนะคะ
สำหรับกิจกรรมร่องแพรไม้ไผ่ระยะทาง สาม กิโลเมตร
ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงตื่นเต้นกันไปนะคะ
ล่องแพรช่วงแรกจะมีช่วงของน้ำไหลเร็วไหลช้า
มีแบบว่าเบาผ่อนบ้างมีแบบว่าแรงบ้าง
มีบางช่วงลึกมีบางช่วงตื้นนะคะ

เราไม่รู้ว่าข้างล่างนี้จะลึกหรือจะตื้นนะคะ
ว่าจะแรงหรือจะเร็วจะช้ายังไงนะฮะ
แต่เขาบอกว่าส่วนใหญ่แล้วที่ทานมรกฏแห่งนี้ตื้น
แล้วก็มีจุดให้ลงเล่นน้ำด้วยทำให้รู้สึกปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะ

จะพักรับประทานอาหารด้วยการหุงข้าวจากกระบอกไม้ไผ่
แบบสมัยโบราณ แล้วก็นำของพื้นบ้านไปทำอาหารรับประทานกันนะคะ ค่าใช้จ่ายไม่แพงค่ะ
ผู้ใหญ่ สามร้อย บาท ค่าอาหาร สองร้อย บาท รวมแล้ว ห้าร้อย บาทนะคะ
ส่วนเด็กรวมแล้วทั้งค่าแพ้แล้วก็ค่าอาหารสองร้อยบาทเท่านั้นค่ะ
นะครับ ความสนุกนี้คุ้มค่าจริง ๆ เลยนะครับ อำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงานะคะ